ที่ขอนแก่นครับพนักงานบริษัทขนส่งตกใจเลยฮะ
มีกล่องกล่องหนึ่งเฮ้ยทำไมมันเคลื่อนไหวได้
เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในไปดูครับ
ไอ้ว่ามันขีดๆอยู่นะ อุ้ยพี่
พี่สายคล้องคอพี่อยู่ไหนคะ
กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยงูสิครับ
แล้วร้อนถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศครับ
ที่ต้องเป็นคนมาเปิดกระเป๋าใบนี้ฮะ
แล้วก็เจองูจงอางขนาดใหญ่

ขดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยชูคอขึ้นมาทักทาย
แล้วก็มาเลื้อยสำรวจพื้นที่นะฮะ
คนแถวนั้นนี่ถามว่าเป็นใครครับ

เจ้าหน้าที่ต้องรีบจับใส่ในกระเป๋าไว้เหมือนเดิมครับ
โดยพนักงานขนส่งพัสดุในตลาดค้าส่งประตูน้ำขอนแก่น
เขตเทศบาลนครขอนแก่นให้ข้อมูลว่า
พัสดุกล่องนี้เห็นว่ามีคนเจาะรูเอาไว้

พอเข้าไปใกล้มีเสียงประหลาดครับ

ตนมั่นใจเลยต้องมีสิ่งมีชีวิตในกล่องแน่นอน
แต่ถามไปหันซ้ายหันขวาไม่มีใครกล้าเปิดดูเลยครับ
เพราะถ้าเกิดมันเป็นสัตว์อันตรายเป็นอสรพิษแบบนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันหมดก็เลยต้องแจ้งพี่กู้ภัยมาช่วยเปิดให้หน่อย
ส่วนเจ้าของพัสดุหลัง จากที่เจ้าหน้าที่จับงูได้แล้วนะครับ อืม
เขาค่อยมาแสดงตัวฮะอ้างว่ามีคนส่งมาให้
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าส่งมาจากไหน
แล้วก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดส่งด้วย
แต่เดี๋ยวจะนำงูตัวนี้ไปไว้ที่หมู่บ้านงูจงอางในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ทั้งกู้ภัยเนี่ยคนที่เป็นฮีโร่ในเหตุการณ์นี้นะครับ

บริษัทขนส่งขอความช่วยเหลือเข้ามาบ่อยมาก
เพราะจะ มีกลุ่มพ่อค้า แม่ค้า ลักลอบส่ง งูมาบ่อยครับบริษัทครับว่า เห็นเป็นยังไงจนเขาได้บอกว่าได
จึงอยากจะวอนขอให้หยุดสักทีเถอะ
เพราะนอกจากจะเสี่ยงอันตรายกับผู้อื่นแล้ว
เป็นการทรมานสัตว์ด้วยครับ

เลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย
บอกว่าการส่งสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งมีพิษมีความผิดครับ
เป็นการกระทำผิดพรบไปรษณีย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แสดงว่าคนส่งเนี่ยอาจจะมีความผิดด้วยนะฮะ ค่ะ